มีชาวบ้านคนหนึ่งเขาไปเจอวัตถุประหลาดนะพี่บุ๊คพี่ปุ้ย
เป็นสีดำเขาเชื่อว่าอุกบาทแน่เลย ครับ
เนี่ยผลลูกเท่าผลมะนาวเลยฮะ
ดำแบบนี้ผิวของมันเนี่ยลักษณะเป็นรูพลุน
แล้วก็บุบด้วยครับแต่ไม่ได้ลึกมากนักฮะ
เส้นผ่านศูนย์กลางฟังดีคุณผู้ชมห้าเซนติเมตร
น้ำหนักหนึ่งกิโลกรัมครึ่งครับ ชาวสวนที่เป็นเจ้าของวัตถุประหลาด
ลูกนี้ชื่อว่าคุณสุนันครับก็อยู่ในพื้นที่อำเภอตากฟ้า
จังหวัดนครสวรรค์ก็พาทีมข่าวไปดูจุดที่เธอพบวัตถุชิ้นนี้
เธอเล่าว่าเก็บได้ในสวนกระถินครับ สวนกระถินเนี่ยใกล้บ้านของเธอเลย
ก็เก็บได้เมื่อหลายเดือนก่อนตอนแรกเธอไม่ได้สนใจอะไรมากนักนะ
ก็คิดว่าอ๋อคงจะหินทั่วไปแหละมั้งมันแค่แปลกหน่อย
แค่เป็นหินสีดำก็เลยเอามากองไว้ จนกระทั่งสัปดาห์ก่อน
มีญาติพี่น้องเธอแวะมาเที่ยวหาที่บ้านครับ ญาติพี่น้องนะเห็นเข้า
เฮ้ยคุณสุนันอะไรอะก็เลยขอดูหน่อย
พอขอดูแล้วก็บอกเอ้ยมันเหมือนหินอุกาบาทนะ
เธอก็เลยนึกขึ้นมาได้ว่าช่วงที่ได้เจอวัตถุชิ้นนี้
ช่วงนั้นเนี่ยมันเกิดฝนดาวตกในพื้นที่ด้วยครับ ครับ
ตอนนั้นมีฝนดาวตกพอดีเลยเธอก็เลยเอาวัตถุชิ้นนี้ไปล้างดู
ทำความสะอาดดูแล้วเมื่อทดลองเอาไปลอยกับน้ำ
ปรากฏจมน้ำครับ วัตถุชิ้นนี้จมน้ำทันที
เธอก็เลยวอนให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาดูหน่อย
พิสูจน์ว่าไอ้หินที่เธอเจอไอ้ลูกดำเนี่ยนะ
มันคืออะไรกันแน่หินหรือว่าดินหรืออุกบาท
ทีมข่าวถามว่าตั้งแต่ได้วัตถุประหลาดนี้มา
พี่สุนันพี่เจออะไรบ้างไหมอะเล่าให้ฟังหน่อยดิ
แต่ว่าคุณผู้ชม เธอเคยถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัว

นับตั้งแต่ได้หินอุกบาทลูกนี้มานะ